วันนี้อยู่กับเราสองสาวเช่นเคยค่ะพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ

ข่าวแรกของเรามาเริ่มต้นกันที่
บอกเลยว่าดราม่าตามมาเพียบเลย
สำหรับพอสรันนะคะแล้วก็ดาวพิมพ์ทองเขาคบหาดูใจกันมาแค่สองเดือนคุณ
แต่เรื่องราวดราม่าเนี่ยมีมาไม่เว้นแต่ละวัน
ประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าคู่นี้เนี่ยครบซ้อนหรือเปล่า
เพราะไม่กี่เดือนนี้ฝ่ายชายก็เพิ่งจะออกมาบอกว่าเลิกกับอดีตคนรัก
ก่อนจะประกาศคบกับดาวเพียงไม่นาน
แถมยังมีข่าวไล่หลังว่าพระเอกหนุ่มชอบซ้อมแฟนเก่าอีกด้วยนะคะ
เรื่องจริงจะเป็นอย่างไรไปฟังจากปากของเจ้าตัวกันเลยจ้า
เขาด่าเลยว่าแบบครบซ้อนแน่นอนเพราะว่าระยะเวลาในการคบอะไรอย่างนี้
ก็คือมันรวดเร็วมากบอกว่าตัดสินกันแค่นี้เหรอ
แน่นอนว่าไม่มีหลักฐานเรื่องการครบซ้อนของดาวอยู่แล้ว
เพราะเรารู้ตัวเองพอสรู้ตัวว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องมาตลอด
หนูไม่ได้ครบซ้อนหนูไม่ได้ไปแย่งของใคร
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเขาจะมาว่าคือมันคือความคิดของเขาแล้ว
มันก็เป็นไฟสุมหัวเขาเองเขาแย่เขาก็แย่เอง

เท่าที่รู้มาพอสไม่มีการทำร้ายร่างกาย

ซึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นจริง
เพราะฉะนั้นก็ขอขอแก้ให้แทนว่าพอสไม่ได้ทำร้ายร่างกายค่ะ
นี่ก็เป็นการยืนยันจากแฟนคนปัจจุบันของพอสรัน
ว่าพอร์ตเนี่ยไม่ได้มีนิสัยที่ชอบทำร้ายร่างกาย
ไปถึงไม่มีการคบซ้อนอย่างแน่นอน

ก็ฝั่งหนึ่งก็แฟนเก่าคุณพอชเองก็มีเรื่องมีราวอยู่เหมือนกันตอนนี้
เพราะว่าก็ไปเป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่าของสาวงามคนหนึ่งเหมือนกัน

ฝั่งนู้นก็โดนมีข่าวว่าครบซ้อนเหมือนกัน
ยังไม่พูดถึงดีกว่าไว้เจอคราวหน้าเดี๋ยวจะถาม
ดีเวลาลงรูปใครเช็คก่อนเผื่อไปซ้ำกับหน้าแฟนใครหรือเปล่า

นั่นน่ะสิแฟนคุณใช่แฟนฉันหรือเปล่าเนี่ย